ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ถ้าผมเป็นวัดเนี่ยผมอาจจะไม่สบายใจที่ทางพนักงานสอบสวนชุดนี้
ได้ไปเชิญพี่มโนมาเป็นให้ข้อมูล
ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าพี่มโนเนี่ยจะเป็นปฏิปักษ์กับวัดพระธรรมกายมาโดยตลอด
ทำไมต้องเชิญคนซึ่งมีธงชัดเจนว่าจะทำร้ายหลวงพ่อธรรมชโย
ตรงนี้นะครับที่ลูกศิษย์ไม่สบายใจและกลัวที่สุดคือ

ทองแท้นี่เขาไม่กลัวไฟครับ
เขาก็จะเอากลุ่มบุคคลที่สามเข้ามาให้แล้วนี่ไงคะ

เท่าที่ผมทราบตอนนี้ก็ทางวัดก็ยินดีให้แพทยสภาเข้ามา

ในประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่าคงมีเหตุผลที่
เขามีประสบการณ์ที่เลวร้ายมาเมื่อตอนปี สี่สอง
ที่หลวงพ่อก็เป็นเลือดเลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเกิดจากประสบการณ์เก่า
ซึ่งเคยทำถูกทำร้ายมาถูกความอยุติธรรมรังแกมา
ตอนนี้ประชาชนไม่เชื่อครับ
ว่าท่านป่วยถึงขนาดที่เดินไม่ได้
จากเอามาเล่าเรื่องประวัติที่ดีงามของท่าน
เอาไปจ่อในที่ห้องกุฏิที่ท่านอยู่เลย
ท่านอยู่จริงไหม ได้ตัดว่าตัดข้อครหาว่าหนีไปแล้ว ค่ะ
อันที่สองจะได้รู้ว่าท่านป่วยจริง ไม่ต้องมีหมอฮะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะความเดิมของเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนวันนี้สองท่านรับปากเราท้ายรายการเมื่อคืนนี้นะคะ

ทั้งคุณไอเพชรทองแล้วก็ดรนายแพทย์มโนลาวหาวนิช
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ทราบว่าไปเตรียมข้อมูลอะไรกันมาบ้างนะคะ
แต่ว่าเส้นเรื่องจะยังคงกระจุกตัวอยู่ที่เดิม
อาจจะมีคืบหน้าบ้างนิดหน่อยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวที่ฉันขอมาที่อาจารย์มโนก่อน
อาจารย์จนถึงตอนนี้เนี่ย
ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็ตามที่อาจารย์แนะนำนะ
เพราะว่าก็ไปถึงผัวพันถึงสมเด็จช่วงนะคะ
ว่าต้องการให้เข้ามาเป็นผู้เจรจา
จนถึงตอนนี้อาจารย์ยังมีบทบาทอะไรในชุดพนักงาน

เพราะว่าผมเป็นพระเก่า
แล้วก็อยู่ในนั้นนานนะครับ
แล้วผมเองก็อยากจะเห็นการรอมชอม
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับ

โดยไม่ต้องมีการตั้งกำแพงรั้วลวดหนาม
ไม่ต้องมีการสร้างกำแพงมนุษย์นะครับ
แล้วก็ยุติโดยการมอบตัว โดยสะดวก
แล้วก็คนที่จะมีบทบาทสำคัญเนี่ย
ก็คือสมเด็จช่วงผู้เป็นอุปชา

นับถือเคารพสมเด็จช่วงมาก
ทุกสิ่งที่ท่านบัญชามา

สมเด็จช่วงเนี่ยอาจจะยังไม่ตระหนักว่า
ท่านเนี่ยมีความสำคัญต่อวัดเพียงใด

หรือมีมีผู้นำสารจากท่านมาให้วัดเนี่ย
ผมเชื่อว่าวัดพระธรรมกายก็จะยินดีสนองงานของท่าน

คือแต่ท่วงทำนองของอาจารย์มโนต่อเรื่องนี้
หรือเวลาพูดถึงเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเนี่ย

ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะ
ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งยืนยันได้ว่าตายแทนท่านได้
เช่นเดียวกับพระฉัตรชัยนะครับ เช่นเดียวกับ พระชัย
เจริญทุกคนเนี่ยพร้อมจะอุทิศชีวิตให้กับท่านธรรมชโย
เมื่อเมื่อเบื้องต้นเมื่อสามสิบปีที่แล้วทั้งสิ้น
นะครับ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้รับเนี่ย
มันเจ็บปวดนะครับมันได้เห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
มันไม่ใช่อย่างที่เราเชื่อนะครับ จนทำทำให้ผมต้องรู้สึกมา
เราต้องทำสิ่งที่ผิดให้ถูกให้ได้ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นผมต้องทำสิ่งที่ผิดให้ถูก ค่ะ จุดยืนของอาจารย์เล่าที่มา
ว่าทำไมถึงเป็นข้อกังขาของสิทธิ์ปัจจุบันว่าอาจารย์มโนมาทำแบบนี้ณวันนี้
ทำไมเชิญเข้าไปเนี่ยนะคะเอาแล้ววันนี้ตอนนี้เอายังไงต่อลูกศิษย์ค่ะ
คือถ้าทุกคนที่ติดตามพี่มโนมาระยะเวลาเอาสักสิบปีนะครับคุณจอมขวัญ
จะเห็นว่าการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของพี่มโนเนี่ย
ล้วนแล้วแต่เป็นไปในทางที่เป็นปฏิปักษ์กับวัดพระธรรมกาย กับหลวงพ่อธรรมชโย
แล้วตอนนี้ก็จะมีการปฏิรูปศาสนาจะไปตรวจสอบทรัพย์สินของวัดร่วมกับทีมงาน
ตรวจอาการหลวงพ่อธรรมชโยเลยเส้นตายต้องออกหมายจับ พี่มโนก็มาบอกว่าต้องการ
ให้เกิดความรอมชอม ซึ่งมันจะขัดแย้งกันกับลักษณะที่ ให้ร้ายมาตลอด แต่ตอนนี้
จะมาหวังดีนะครับ ลักษณะต่างๆที่พี่มโนอาจทำและพูด
มันจะขัดกันเองซึ่งสังคมตรงนี้จะเคลือบแคลง
แล้วก็รู้ดีว่าสิ่งที่พี่มโนพยายามพูดตอนหลัง
มันเหมือนกับเป็นการกลบเกลื่อนสิ่งที่ตัวเองได้ทำมา
ทีนี้ก่อนหน้านี้มันก็จะมีข่าวเกี่ยวกับแก๊งรับงานจับศึกพระ
ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าพี่มโนอยู่ในแก๊งนี้
แต่หลังจากวันที่สามสิบพฤษภาเนี่ยหลังจากศึกหลวงพ่อธรรมชโยไม่สำเร็จ
ก็เลยจะมีลักษณะของการรอมชอมมากขึ้น
ผมก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้หรือแม้กระทั่งคนที่
พี่มโนได้เอ่ยอ้างว่าออกไปจากวัดพระธรรมกายแล้วเนี่ย
คนเหล่านั้นก็เป็นแค่คำอ้าง
และลูกศิษย์ส่วนใหญ่ก็ยังปักหลักยังเหนียวแน่นยังศรัทธาไม่ลดเลย
ตรงนี้สังคมก็น่าจะได้คิดแล้วว่า
สิ่งที่พี่มโนพูดในหลาย ๆ เรื่อง
กับความเป็นจริงมันสวนทางกันครับคุณจอมขวัญ
และผมอยากจะถามต่ออีกนิดนึงว่า
จากการที่พี่เปียโนทำแบบนี้กับหลาย ๆ ที่ที่ไปอยู่เนี่ย
พี่ถูกไล่ออกมาจากวัดราชวโรรสเพราะสาเหตุอะไรครับ
ผมพูดเดี๋ยวเกี่ยวนะฮะเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการจับพระศึกดีกว่า

ท่านธรรมชโยท่านศึกตัวเองไปนานแล้วครับ
ตั้งแต่เอาเงินของวัดเนี่ย
ไปซื้อที่ดินที่พิจิตรนะครับที่มีทองคำ
เงินของวัดเก้าร้อยกว่าล้านนะครับ
แล้วก็ไปซื้อที่ดินที่พิจิตรเนี่ย
มีหลักฐานชัดเจนว่าไปซื้อซื้อในนามของตัวเองนะครับ
จนก่อนที่สมเด็จพระญาณสังวรจะมีลิขิตสมเด็จพระสังฆราชออกไป
ว่าเตือนให้เอามาคืนเป็นโอนเป็นชื่อดินของวัด
นั่นก่อนปี สี่สิบสอง ลิขิตสมเด็จพระญาณสังวรเดือนเมษายนปี สี่สิบสอง นะครับ
เตือนไปแล้วจนกระทั่งบอกว่าขณะนี้เนี่ยไม่ใช่พระแล้ว เป็นไปโดยอัตโนมัติ
ยังห่มเหลืองอยู่ ให้จัดการ ตาม ตามกฎหมายนะครับ
พระลิขิตนี่ก็ถูกเล่นแร่แปรธาตุ
จากพระบัญชาก็กลายเป็นพระดำริ ซึ่งไม่มีน้ำหนักนะครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นภารกิจปลอม ซึ่งมี
กระทรวงซึ่งกรมการศาสนาสมัยนั้นเนี่ยนะครับยอมรับเด็ดขาดว่าถูกต้อง
แล้วก็ คุณไพบูลย์นะครับ คุณไพบูลย์นิติตะวันเองนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ของผู้ตรวจราชการแผ่นดินเนี่ย
แล้วก็ทำผิดไปจริงนะครับไม่ใช่พระแล้วให้ดำเนินการ
ก็ส่งไปถึงถึงมศสามครั้งเฉยหมด

ขบวนการศึกพระมันไม่มีครับท่านศึกตัวเองไปแล้ว
ท่านเองนั่นแหละครับที่หลอกลวงประชาชนมาตลอด
ให้ขายบุญทำบุญมาก
ไม่ได้ตายแล้วก็ปรากฏว่าไปบอกว่าอยู่ที่สวรรค์ชั้น
ชั้นดูชั้นดาวดึงส์ซึ่งซึ่งมันโกหก
แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองกันมาในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
ตกลงแล้วตอนนี้คุณไอสงสัยอาจารย์มโนว่า

หรือพูดในฐานะที่ลูกศิษย์คุยกันก็ได้ค่ะสงสัยอะไรเขาคะ
คือมันไม่ต้องสงสัยแล้วครับคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนก็คงจะรู้ว่า
สิ่งที่พี่มโนขับเคลื่อนเนี่ยพูดได้เลยว่าต้องการทำลายล้างวัดพระธรรมกาย
ต้องการทำลายล้างหลวงพ่อธรรมชโย ผมถึงถามว่า
คดีต่างที่พี่มโนพูดมาเมื่อกี้เรื่องพระสังฆราชเรื่องพระลิขิต
เรื่องของการว่าหลวงพ่อสึกแล้วเนี่ยไม่เป็นความจริงทุกประการ เพราะว่า
ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าคดีมันจบไปแล้ว และก็มีข่าวออกมาเยอะแยะทำนองว่า
มีห้องกระจกมีสิ่งต่างที่เป็นกระบวนการที่
ทำให้วงการสงฆ์ของประเทศไทยเนี่ยมัวหมอง และทุกอย่างก็ออกมาจากตรงนั้น
ซึ่งตอนนี้ทุกคนในสังคมค่อนข้างจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการใส่ร้าย
แล้วก็ทำลายหลวงพ่อธรรมชโยมาเป็นกระบวนการ
แต่ทีนี้ที่ผมถามว่าออกมาจากวัดราชวรรสทำไมเนี่ย
ก็พ่อจะบอกว่า จริงๆที่ถูกไล่ออกมาเนี่ยเพราะไปเขียนหนังสืออืม
พี่มโนไปเขียนหนังสือเกี่ยวกับว่าไปลบหลู่พระพุทธเจ้า
ไปดูหมิ่นพระพุทธเจ้าไม่ตรงกับพุทธประวัติ
จนทำให้คณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินไทยเนี่ยแอนตี้ไม่ยอมรับ
จนต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์ ไปอยู่วัดนาคปรกก็อยู่ไม่ได้
อยู่วัดราชวรรสก็อยู่ไม่ได้ พอมาอยู่กับหลวงพ่อธรรมชโยก็อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้อีกกี่อีกกี่แห่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
แต่ทีนี้ผมจะถามต่อว่า คดีวัดนาคปรกเนี่ยผมไปเช็คมาแล้ว
ปรากฏว่ามีคนไปแจ้งความจริง และแพ้คดีจริง ๆ แต่พี่ไม่ได้ไปแจ้งเอง
ให้คนสนิทของพี่ไปแจ้งเขาไล่พี่ออกมาจากวัดนาคปรก
เพราะเรื่องของการพี่ไม่ลงปาติโมกข์สามครั้งผิดพระธรรมวินัย
คืออันนี้จะกลับโทษนะคะคือจะกลับไปขอไปลากมาตั้งแต่

กำลังจะบอกว่าไม่มีความชอบทำใช่ไหมคะ

ผมมารายการนี้ก็เพื่อที่จะบอกว่าพี่เขาไม่มีจรรยา

ครับจรรยาบรรณก็เลยต้องพูดว่าอ่า
เขาไม่มีจัญญาบันตั้งแต่ความเป็นพระแล้ว

ครับ ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรต่อไปใช่ไหมคะ

อันนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเชื่อตามหลัก

อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นอาจารย์บอกว่าต้องการจะรอมชอม
แต่เป้าหมายถ้าสมมุติยิ่งเป็นลูกศิษย์เขา
อาจจะมองได้ว่าอาจารย์ต้องการให้เจ้าอาวาสน่ะ

หมดอำนาจธรรมกายต้องอาจจะเหลือนะ
แต่ต้องไม่ได้อยู่ภายใต้เจ้าวาดรูปนี้

คือท่านท่านศึกตัวเองไปแล้วอะนะฮะ
ไปเช็คดูได้เลยครับว่าใครเป็นเจ้าของที่ดิน
ที่ดินที่พิจิตรโฉนดที่ดินมันโอน
แล้วตอนหลังมาปีสี่เก้าโอนกลับเป็นชื่อของวัดพระธรรมกาย
ครอบครองอยู่เจ็ดปีกว่านั้นอีก

เงินออกจากวัดพระธรรมกาย เป็นเงินวัด
แล้วไปซื้อที่ดินที่พิจิตรเก้าร้อยกว่าล้านนะครับ
เป็นชื่อของ ธัยบูรณ์ธรรมชโย
จากทรัพย์สินของวัด แล้วเป็นทรัพย์สินส่วนตัว

ก็มีเตือนไปแล้วมีพระลิขิตเตือนไปแล้ว
ให้โอนคืนมาเป็นของวัดซะ แล้วก็ไม่โอน ค่ะ
จนเป็นความร้องร้องกันอยู่นะครับเจ็ดปี
แล้วมาปีสี่เก้าค่อยโอนนะครับ
แล้วก็บอกว่าหมดกันแล้วเจ้ากัน
แต่ความจริงพระวินัยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ทุติยปราชิกกันเนี่ยบอกไว้ชัดเจน
เมื่อไหร่ก็ตามที่ของนั้นนะครับ
ไม่ใช่เป็นของเรามันเป็นของสงฆ์
มีจิตที่อยากจะได้ แล้วดำเนินการทำ
แล้วของนั้นเปลี่ยนมือจริง
เมื่อเซ็น รับมอบที่ดินนั้น
ขาดจากความเป็นพระณบัดนั้น
ค่ะ อาจารย์มองแบบนี้นะคะ

และไม่ได้เคลือบแคลงใจใดตามที่อดีตพระ

รับกระบวนการของทางราชการได้แค่ไหน
และอาจารย์มโนไม่ยุ่งดีไหมคะ
อาจจะง่ายกว่าเดิมก็ได้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ถ้ากล้องยังถ่ายอยู่

วันนี้ที่มีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีข่าวมาตลอดในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมานะคะ

หนึ่งในข้อนั้นก็คือการเลือกว่าไม่อยากได้
หมอจากวัดใดและน่าจะเป็นหมอจากวัดใด

ซึ่งเรื่องนี้แพทยศภาจะมีการประชุมกันในวันที่เก้าและวันที่สิบนะคะ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้เนี่ยในในนามขององค์กรการสื่อสารภายในวัดพระธรรมกาย

ขออภัยค่ะว่าจะเป็นหมอจากโรงพยาบาลใด

คือทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ข่าวนะคะ
บอกว่ามีเงื่อนไขว่าเสนอให้มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวน

ซึ่งตอนนี้นิ่งยังไม่มีรอบที่๓
หลังจากที่รอบที่แล้วไม่ได้ไป
พระลูกวัดก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ถูก
รวมอยู่ในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็มีการสื่อสารกันตลอด

เมื่อวานนี้เราก็คุยกันเนี่ยระดับหนึ่งแล้ว

มองไหมคะว่าสุดท้ายแล้วลูกศิษย์คิดว่า
ควรจะเป็นแบบไหนเจ้าอาวาสควรเป็นแบบไหน
คือจริงๆมารายการนี้อยากจะมาอธิบายว่า
ทำไมต้องไปยื่นสอบจรรยาบรรณพี่มโน
แต่เรื่องที่ทางรายการถามนี่ก็ผมจะตอบในนามส่วนตัวนะครับคุณจอมขวัญ
คือผมคิดว่าเนื่องจากหลายคนและสังคมรวมทั้งลูกศิษย์เนี่ย
เริ่มเห็นแล้วว่า กระบวนการยุติธรรมที่มีคนภายนอก
ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง
จนทำให้เกิดความรู้สึกว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
รวมทั้งเราก็ขอแพทย์ที่เป็นส่วนกลางนะครับให้เข้าไปตรวจหลวงพ่อ
ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้เข้าไป
เชิญดีเอสไอเข้าไป ยื่นหมายที่วัดก็ไม่เข้าไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมในฐานะลูกศิษย์คนหนึ่งก็อยากจะบอกว่า
เป็นธรรมดาครับที่ที่ทางลูกศิษย์เขาจะทำในสิ่งแบบนั้น
รวมทั้งก่อนหน้านี้ก็มีการปล่อยข่าวว่าหลวงพ่อหนีไปแล้ว

จนเจ้าเจ้าคณะจังหวัดปทุมได้ออกมายืนยันว่ายังอยู่ในวัด ป่วยจริง
ไม่ต้องรอให้พี่มโนเอากล้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปถ่ายอาการอาพาธ
เพื่อที่จะดูเหมือนกับที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่มนุษย์
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งซึ่ง สะเทือนจิตใจชาวพุทธและก็คนธรรมดามากว่า
คนที่เป็นแพทย์เนี่ยไปคิดอย่างนี้กับผู้ป่วยได้ยังไง
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ ลูกศิษย์มีสิทธิ์ที่จะคิดต่างมีมีสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนชุดสอบสวน
มีสิทธิ์ที่จะขอคนกลางที่มีความยุติธรรมจริง

ผมเองนะครับต้องบอกว่าผมเข้าไปในฐานะผู้ให้ข้อมูล นะครับ กับพนักงานสอบสวน
ได้มีอะไรสูงกว่าหรือต่ำกว่าความเป็นคนธรรมดานะครับ ดี เอส ไอ ไม่ได้เห็นว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของทีม
เขาเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ตามกฎหมาย
ก็ยังมีอีกหลายองค์กรอายการนะครับมีผู้พิพากษา
กลัวอะไรล่ะครับถ้าเป็นทองแท้เนี่ย
เข้าไปสิครับ ไปมอบตัว ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นเลย
ดูคดีพระโพธิรักษ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
พระพุทธลักษณ์เดินเข้าไปด้วยตัวเองนะครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นสีขาวยอม

แล้วต่อสู้ในศาล แพ้ไหมแพ้แต่ชนะใจคน
อาจารย์นี้แทรก เพราะงั้นเพราะงั้นเพราะงั้นผมคิดว่าคนจะทำเรื่องนี้ให้ง่ายที่สุด

อาจารย์เมื่อวานเราคุยค้างกันไว้ที่ฉันขอเพิ่มนิดเดียวนะคะว่า

แต่ถ้ากระบวนการพิสูจน์ทองแท้มันไม่ใช่กระบวนการที่ตรงไปตรงมา

ครับแต่ผมคิดว่ากระบวนการพิสูจน์เนี่ยนะฮะ
มันเป็นกระบวนการซึ่งมีการ check balance ซึ่งกันและกัน
ตัดสินเองจับมาเองตัดสินเองลงโทษเองไม่ใช่
แล้วเขาได้พิจารณาแล้วว่ามันมีน้ำหนักจริงนะครับ
แล้วยังมีอายการอีก เขาต้องตรวจสอบมีหลายขั้นตอนมากเลย อ่าเข้าใจ
แล้วสู้ดังกระบวนการสารยุติธรรมได้
ดิฉันมาทางคุณไอคุณไอมองได้อีกแบบนะคะคือตอนนี้จะอ้างอะไรก็แล้วแต่
แต่ทั้งหมดเนี่ยยื้อนะคะคนมองได้ว่ายื้อนะคะ ครับ
คือมันมีความน่าเคลือบแคลงมาหลายประเด็นก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะครับ
ตั้งแต่ขอให้คณะแพทย์เข้าเข้ามาตรวจ
ประการที่สอง มานัดกันที่หน้าอำเภอคลองหลวง เข้ามาในวัดอีกแป๊บเดียว ก็ไม่ยอมเข้า
แล้วหลวงพ่อท่านป่วยจริง มีใบรับรองแพทย์ มีแพทย์ยืนยันจริง
ไปเทียบกับพระโพธิรักษ์ไม่ได้เพราะว่านั่นท่านไม่ได้ป่วย
หลวงพ่อท่านป่วยท่านอาพาธออกทีวีให้เห็น ป่วยจริงๆไปไม่ได้
ไม่เมตตาไม่ให้ความเคารพเข้ามาข้างใน เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้ศิษย์มี ไม่สบายใจ
ประการที่สองมีคนอย่างพี่มโนมีกับทีมงานที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยที่ไม่มีส่วนได้เสียกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเลยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาแถลงข่าวหน้า ดี เอส ไอ
ทั้งทั้งที่สหกรณ์เขาประกาศแล้วว่าเขาจะไม่เอาเรื่องหลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็ขอบคุณด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าเคลือบแคลงที่สุด อะ
ฉันมองแบบคนนอกที่อาจจะไม่ได้มองแบบเข้าใจมากนักนะคะ

ไม่ใช่ครับ เรื่องที่ไม่ไปคุยเนี่ยผมได้สอบถามพระผู้ใหญ่แล้ว

พระผู้ใหญ่บางรูปยังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าการทำงานแบ่งเป็นหลายทีม
การประสานงานอาจจะมีการไม่ตรงกับคนที่จะต้องไป
สรุปว่าทางวัดพระธรรมกายเท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องการนัดหมายที่จะไปพบ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นมารยาทเพราะว่า มีการตั้งข้อหา วัดพระธรรมกาย
จะเข้าไปร่วมสนทนาด้วยมันก็ดูไม่เหมาะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของความผิดพลาดเรื่องการประสานงาน

อันนี้ในมุมของลูกศิษย์นะเดี๋ยวที่ฉันกลับมาปิดท้ายที่ลูกศิษย์นะคะ

คือในช่วงสองครั้งเนี่ยที่มีการคุยกัน สามสี่ ฝ่ายเนี่ยนะคะ
หลังจากนี้อาจารย์พยากรว่าเรื่องจะจบแบบไหนคะ
อยู่ที่ท่านธรรมชโยว่าท่านจะมอบตัวหรือไม่
ถ้าท่านไม่มอบตัวยื้อต่อไปนะครับ
ทางการเนี่ยเขาจะต้องใช้มาตรการเด็ดขาดนั่นคือบุกเข้าไปจับ
แน่นอนครับบุกจับแล้วเนี่ย เขาจะ ไม่ให้ประกัน
นั่นหมายความว่าจับศึกเลย แน่นอน
แล้วผมก็เกรงว่าขณะนี้เนี่ย เจ้าวาดเองก็เตรียมจะหนีเต็มที่ละ นะครับ
ถึงแม้ว่าลูกศิษย์ลูกหาจะบอกว่าไม่หนีก็ตาม นะครับ
แต่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ใกล้ชิดเชื่อไหมครับ ลูกศิษย์ใกล้ชิด
ชื่อนายอลังการเนี่ยไปทำพาสปอร์ตแล้ว
ถ้าไปก็ต้องไปอีกหลายคนเพื่อที่จะไปช่วยดูแล
เพราะฉะนั้นทางวัดพระธรรมกายเองเนี่ยนะครับ
คนที่ยื้อที่สุดก็คือตัวธรรมชโย
เหตุผลเพราะแพ้กระบวนการยุติธรรม

อาจารย์มองอย่างนี้นะคะปิดท้ายไม่เกินหนึ่งนาทีที่คุณไอค่ะ

ผมในฐานะที่เข้าวัดมาประมาณสิบปี
ได้รู้จักหลวงพ่อธรรมชโยรู้ว่าท่านเนี่ยมีความกล้าหาญ
ท่านมีความเมตตาเรื่องนี้ ท่านประกาศออกมาแล้วว่าจะขอตายอยู่ในวัด
เรื่องการหนีไม่มีแน่นอน
แล้วพี่มโนก็พูดทำนองนี้มาบ่อย แล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่เป็นจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับสำหรับรายการ ใช่ค่ะ
สองที่ผมไปยื่นเรื่องที่สอบจรรยาบรรณ
ก็เพราะพี่มโนมีการใส่ร้ายกล่าวร้ายผู้มีพระคุณหลายๆคนนะครับ
ส่วนผมมาออกรายการนะครับ ก็จะถูกด่าถูกว่าว่าโง่ว่าควาย
ขอพูดนิดนึง ถึงผมจะเป็นควายหรือเป็นคนโง่
แต่ขอเป็นควายที่มีความกตัญญูจะช่วยชาวนาทำนาจนหมดชีวิต
ผมจะไม่เป็นลูกทรพีจะไม่เป็นควายทรพี
ที่ฆ่าแม้กระทั่งพ่อผู้มีพระคุณ
พูดถือว่าพูดกับดิฉันแล้วกันนะคะนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะเราไม่ต่อแล้วนะ
ไม่ต่อแล้วนะคะไม่ต้องต่อแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าตกลงคดีไปทางไหนนะคะ
จะมีการคุยกันรอบล่าสุดเป็นอย่างไร
วันนี้ขอบคุณสองท่านตั้งแต่เมื่อวานที่ตอบรับมาแล้วก็มาจริงๆ
ทั้งสองท่านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป